แม้ว่าจะมีข่าวเช้าสักเท่าไหร่ก็ตาม
ล่าสุดมีข่าวออกมาบอกว่าเป็นคนที่เบี้ยวงาน

แถมยังโกงค่าตัวอีกด้วยเออนะฮะหลายคนก็มีการแชร์เอาไว้ใน
ออนไลน์อีกแล้วนั่นแหละนะคะแต่ว่างานนี้คนที่ออกโรงแทนคือ
นายประจักษ์นวรัฐผู้จัดการส่วนตัวค่ะเปิดสำนักงานหายทองคำ
คอร์ดเมื่อบ่ายวานนี้เลยชี้แจงเรื่องนี้กับพี่สื่อมวลชน
ยืนยันนะคะว่านักร้องลูกทุ่งสุดฮอตน้องลำไยเนี่ยไม่ได้เบี้ยวงานค่ะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่าผู้ว่าจ้างไม่ได้จ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้
ตกลงกันอย่างนี้คุณยี่สิบคิวเก้าแสนเยอะอยู่นะ
นักร้องลูกทุ่งสมัยนี้ไม่ธรรมดาแต่ว่าต้องวางมัดจำสองแสน
เอาไว้ก่อนแต่คนจ้างจ่ายมาเท่าไหร่รู้ไหม ห้าหมื่นบาท เท่าไหร่คะ
แล้วยังไงดีล่ะเออแต่ด้วยความสนิทสนมก็ยอมแล้วนะ
ไปเล่นให้ถึงสิบคิวด้วยกัน
จนเหตุการณ์ล่าสุดเขาบอกว่าขาดการติดต่อกันไป
แล้วก็ไม่ได้รับการยืนยันจากคนจ้างล่วงหน้า

ตัวเองก็เลยดึงคิวของลำไยเนี่ย
เอาคืนมาแล้วกันจาก ยี่สิบ คิวเล่นไปแล้ว
ยังเหลืออีกสิบเอาไปแสดงที่อื่นแล้วกัน

ผู้ว่าจ้างรายนี้ค่ะก็ติดต่อมาก่อน
งานแสดงแค่เพียงวันเดียวเท่านั้น
ซึ่งพวกเขาเองเนี่ยทั้งน้องลำไยแล้วก็ทีมงาน

ก็เลยกลายเป็นที่มาของการแจ้งความกล่าว
หาลำไยว่าลำไยเบี้ยวงานนั่นเองค่ะ
วันนั้นแค่จองคิวห้าหมื่น
ไว้จองใจกันแล้วจะโอนตามมาอีกแสนห้า
เมื่อนิติกรรมมันยังไม่บรรลุนะครับ
ผ่านไปสองอาทิตย์เราจำเป็นต้องขายคิวให้คนอื่นด้วย
ปกติพี่เขาเนี่ยจะส่งป้ายให้ผมก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์
แต่เคสวันที่สิบสองนี้โพสต์ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน
ซึ่งคิวนั้นผมใช้สิทธิ์ของการดึงกลับจาก ยี่สิบ คิวนั้น
ดึงกลับแล้วครับ การจองคิวศิลปินเนี่ยคุณจิ้มได้จองได้
และประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ถ้าไม่ firm หรือถ้ายังไม่มัดจำอะไรเนี่ย
เป็นสิทธิ์ของผู้ที่เขาจะขายให้ใครก็สุดแล้วแต่
ถ้าเป็นไปตามจริงอย่างที่คุณผู้จัดการบอกอันนี้ดิฉันเห็นใจนะ
แล้วก็เข้าใจหัวอกของลำไยแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยเพราะว่าเหมือนรับปากลมแรงเงินไม่มา
แล้วถ้าเกิดว่างานต่อมาที่ติดต่อไว้แล้วทำยังไงเราต้องเสียสิทธิ์เหรอ
เพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้ในเหตุการณ์แบบนี้แต่ถ้ายังไงคู่กรณี
ถ้าเกิดว่าออกมาพูดอีกจะดีมากจะได้ฟังน้ำหนักกันทั้งสองฝ่าย
ก็จะเห็นใจเขานะเพราะว่าต้องคิดถึงเรื่องเงินเป็นสำคัญเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ได้มีแค่ลำไยหายทองคำคนเดียวเขามีกันทั้งวงด้วย
ลำไยและชาวคณะอีกหลายชีวิตเนาะ